ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจแล้วหน้าต่างของเราตรงกันหรือยังคุณผู้ชมหน้าต่างของเราตรงกันหรือยัง
ถ้าตรงกันแล้วตอนเช้าแบบนี้ส่งไลน์เข้ามาทักทายบอกความรักกันหน่อย
ใช่ค่ะส่งมาหน่อยนะคะในเช้าสดใสนะคะจะได้รู้ว่าตอนนี้ดวงตาของคุณผู้ชมตื่นและเบิกโพลงด้วยความสดใสหรือยัง
ใช่แต่คุณผู้ชมที่ยังเชียร์น้องเมย์อยู่แพ้ไปแล้วไม่เป็นไรสู้นะฮะฟ้าใส อีก
อีก สี่ ปีมี เวลาเตรียมตัวนะคะสำหรับ น้องเมย์นะคะ ครับ ใช่ครับส่วน
รวมถึงนักกีฬาไทยที่ไปแข่งโอลิมปิกคนอื่นๆด้วยนะครับเป็น กำลังใจให้นะครับ ใช่ค่ะ
พูดถึงดวงตานะครับก็มีข่าวดีสำหรับผู้ที่เจ็บผู้ที่ป่วยด้วยเรื่องของโรคดวงตาเนี่ยนะครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต
ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดศูนย์ดวงตาประดิษฐ์
แล้วก็จะมอบให้แก่ผู้ที่เจ็บป่วยแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
โดยการสูญเสียดวงตานั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามนะครับ
ควรจะได้รับการแก้ไขด้วยการใช้ดวงตาเทียม
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วดวงตาเทียมจะทำจากแก้วหรือจากวัสดุที่เป็นพลาสติก
ที่วางอยู่ระหว่างร่องตาบนและร่องตาล่าง
ด้านหน้าระบายสีเป็นรูปกระจกตาให้ตรงกับสีมั่นตาข้างดี
ดวงตาเทียมจะมีทั้งชนิดสำเร็จรูปและก็ชนิดที่ทำเฉพาะแต่ละคน
ค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะใส่ดวงตาเทียมแต่ละข้างนะคุณไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท นะครับ ค่ะ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิตร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เปิดศูนย์ดวงตาประดิษฐ์แจกฟรีทั่วประเทศขึ้นนะครับ
แต่ต้องมีขั้นตอนนะครับขั้นตอนในการที่จะประดิษฐ์ดวงตาประดิษฐ์ดวงตาเทียมแบบนี้ออกมา
ก็คือต้องพิมพ์ดวงตาก่อนเก็บรายละเอียดเบ้าตา
ลองลูกแก้วเพื่อปรับลูกแก้วให้เหมือนดวงตาปกติข้างเคียง
จุดตำแหน่งเลือกสีตาดำและตาขาวและระบายสีให้ใกล้เคียงกับดวงตาจริงมากที่สุด
ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่จะพอใจกับดวงตาเทียมนี้
เพราะอะไรรู้ไหมคุณ เพราะเสมือนดวงตาจริง ๆ มองสองข้างก็
ดวงตาเทียมแล้วก็จะรู้สึกมั่นใจขึ้น กล้าสบตาผู้คนเข้าสังคม และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
โดยไม่จำกัดสิทธิ์การรักษาไม่จำกัดจำนวนไม่จำกัดระยะเวลา
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นแต่ไปพบเพื่อจะตรวจ
เพื่อจะประดิษฐ์ดวงตาของแต่ละท่านให้มีความเหมาะสมด้วยนะฮะ